ว่าคิดว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์
ความหวานของพี่อ๊อฟสุพนัทแล้วก็น้องธัญญาค่ะ
นี่เขาควงคู่กันไปสีชมพูหวานแหววเวอร์

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเมาส์ข่าวลืมมาเยอะถูกไหมล่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็อยากได้หลานแล้ว

ดูชุดคู่ชุดเอ่ยนะจ๊

ไปร่วมงานแสดงความยินดีของคุณก้องห้วยไร่แล้วก็คุณเบลคณิตถา

เฮ้ยหรือคู่ของธัญญากับอ๊อฟจะมีข่าวดี
คือประกาศวิวาฟ้าแลบหรือเปล่าคุณผู้ชม
งานนี้จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังทั้งคู่นะ

น้องธัญญาเนี่ยนะคะพาพี่สาวลาล่า
รำถวายพ่อปู่ที่บ้านด้วยนะคะ

แล้วก็เรื่องงานแต่งสายฟ้าแลบจริงหรือเปล่า

อีกอีกแป๊บนึง

วงสวงที่บ้านก็คือเราไปลำมา
ในทุกจังหวัดใช่ไหมคะทุกสถานที่

ปู่กับย่าเป็นประธานที่บ้าน

พอทำน้ำตกเสร็จปุ๊บ ท่านก็ให้โชคเลย
เขาก็เลยคิดค่าบวงสวงมาสองหมื่น

แต่พอทำปุ๊บอะโอนเงินปุ๊บนะคะ

ก็ได้งานรีวิวสินค้าเลยค่ะสองตัว
เป็นเงินแบบหกหลักแต่ว่าหลายคนก็ถามเกี่ยวกับเรื่องเลขเรื่องทูบเนาะ
แต่ว่าหนูไม่วันนั้นคือไม่ได้นึกถึงตัวเลขเลย

เอาเป็นว่าเรื่องวิวงวิวายังก่อน
โกยเงินก่อนกรอบเงินมาก่อน
แล้วก็เรื่องความเชื่ออย่างที่บอกไปแหละตามที่น้องพูดนะคะ
เชื่อและศรัทธาอะไรก็น่าดูเอาเองละกัน
เราก็เชื่อตามหน้าจอแหละ
บ้านทะเบียนเลขทะเบียนเก้าเก้า
ก็พูดได้เลขทะเบียนไม่ได้อะไร
เมมด้วยสายตากันไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ